แล้วก็บอกคุณหนุ่มเอ๊ะมีชื่อกัญชัยจะไปเป็นพยานเหรอเธอ

เขาบอกมีกัญชัยจะไปเป็นฉันก็ตกใจ
ดาราที่จะเป็นพยานประกอบไปด้วยหนิงปานิตา
คืออย่างนี้ สามกัญชัยกำเนิดพลอย

เพราะว่า รายชื่อต่างนานาที่ได้มีการเอ่ยมาเนี่ย
ก็เป็นคนที่ได้รับข้อความเหล่านี้เหมือนกัน
หนุ่มมีเวลาว่างไปขึ้นศาลเขาเหรอก็ไม่รู้

ห้าเลยนะพี่มีเวลาว่างจริงสารให้เขาเหรอคะ?

อย่างวันนี้นกอุศนีซึ่งเขาบอกว่าอะ

วันนี้คนก็เลยไปถามผู้จัดการว่าคุณนกอุศนีเนี่ยเครียดไหม
คือนกเนี่ยเครียดไหมเพราะว่าเมื่อวานที่เขาพูดกันก็คือ
ไปทำลายเกี่ยวแบบว่าไปพูดว่าธุรกิจของคุณเคเป็นสีเทา
มันมีส่งผลต่อธุรกิจของเขามันส่งผลต่อชีวิตส่วนตัวของเขา
อันนี้ที่ทนายนิด้าเขาพูดนะครับ
ปรากฏว่าที่คุณนกอุศนีเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ได้เครียดนะครับ
คุณเคเนี่ยดำเนินคดีลั่นว่าจะฟ้องก็ฟ้องตั้งใจขอโทษแล้วก็จักรจันทร์คนเดียว
นางก็บอกอย่างนั้นนะฮะเหมือนกระแสตอนนี้กระแสโซเชียลก็ไปถล่มนาง

แล้วก็ไม่ใช่แฟนคลับคือเอาจริงแล้วแม้มหากราบดราม่าโลกใบที่สองเนี่ย
ของจักรจันทร์เนี่ยจะจบลงไปแล้วแต่ก็ ถึงเวลาที่เขาบอกว่าคนที่สร้างข่าวขึ้นมา
คนที่สร้างละครขึ้นมาคนที่สร้างเรื่องขึ้นมาโลกสองใบเนี่ย
จะต้องออกมารับผิดชอบนะครับคือเมื่อวานคุณจักรจันทร์คุณเควัฒนาแล้วก็ทนายนิด้าเนี่ย
เขาเดินทางเข้าไปแจ้งความที่สอนอบางเขนเพื่อดำเนินคดีกับอาบีอาบีก็คืออดีตผู้จัดการส่วนตัวของจักรจันทร์นะฮะ
แล้วก็อดีตเพื่อนสนิทก็คือคุณนกอุศนีนะแล้วก็พวกอีกสี่คนเนี่ย
ในคดีหมินประมาทโดยการโฆษณาประมาณค่าเสียหายทั้งหมดนะคุณหนุ่ม
เขาบอกประมาณสิบล้านบาทประมาณสิบล้านบาท
ล่าสุดครับผู้จัดการของน้องอุศนีเขาเปิดใจทางโทรศัพท์
เขาต้องให้เครดิตเขาแหละนายเอ็นเตอร์เทน
ว่าตอนนี้ยังไม่คุยกันแล้วก็ไม่รู้ว่าทางจักรจันทร์กับเคจะฟ้องเรื่องอะไรนะครับ
ต้องรอดูท่าทีอีกทีนึงอาจไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นไปได้
โดยผู้จัดการได้คุยกับนกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ซึ่งนกเองเขาบอกว่าเครียดไหมก็คงจะรู้สึกนิดแต่เขาก็รู้สึกเฉยนะ
เขาไม่ได้ตื่นเต้นหรือไม่ได้เครียดอะไรมากมาย
อีกทั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีโอกาสขอโทษจักรจันทร์ไปแล้วเขามีโอกาสขอโทษจักรจันทร์ไปแล้ว
ส่วนเรื่องเควัฒนาจะฟ้องฟ้องก็ฟ้องมาเขาบอกจะฟ้องก็ฟ้องมา
ขณะเดียวกันก็มีคนไปพูดถึงกระแสวิภาควิจารณ์
กระแสวิภาควิจารณ์ว่านกเนี่ยขอโทษจักรจันทร์แต่ไม่ขอโทษคุณเคใช่ไหมล่ะ
คือตอนนั้นคือนกเขาบอกเขาขอโทษจักรจันทร์คนเดียวแต่ไม่ขอโทษคุณเคเนี่ย
ผู้จัดการก็ยอมรับว่าไม่ได้ขอโทษเคจริงโดยนกอะตั้งใจจะขอโทษจักรจันทร์คนเดียวนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้คงเตรียมความพร้อมในส่วนหนึ่งส่วนเรื่องทนายความก็ขอรอดูก่อนว่า
จะโดนฟ้องเรื่องอะไรก่อนตอนนี้นะฮะซึ่งสำหรับนกแล้วเขาไม่ได้สนใจ
คือนกเขาก็ไม่ได้อ่านกระแสโซเชียลอะไรมากมายหรอกเขารู้ถามว่านกรู้ไหมว่า
ตอนนี้กระแสโซเชียลไปถล่มนางนางรู้นะนางรู้เพราะว่านกเขาก็มีกลุ่มแฟนคลับของนาง
ค่ะแล้วก็เป็นคนที่ไม่รู้จักเอ่อเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าก็ไม่ได้สนใจอะไร
คือนางก็อ่านนั่นแหละแต่ก็นางให้นางไปตอบโต้นางก็คงไม่ไปตอบโต้แหละ
แต่ก็มีประโยคประโยคนึงนะฮะประโยคที่ทนายนิด้าเนี่ยทนายความของจักรจันทร์
แล้วก็เคพูดว่า เป็นเพื่อนสนิทที่อาจจะสนิทน้อยลง นะอดีตเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
คือคำพูดอย่างที่เมื่อวานทนายนิด้าเขาพูดนะฮะ เขาก็บอกว่าผู้จัดการบอกว่ามันเป็นคำพูดของคนอื่น
ไม่ใช่คำพูดของจักรจันทร์เนาะแล้วก็ขอปล่อยผ่านไปเลยดีกว่า นะฮะ ว่ากันไปนะครับ

ค่ะ ก็ เดี๋ยวรอดูกัน นะฮะ ถ้าเกิดทางศาลเรียกพี่หนุ่มต้องไปเนาะ
ก็สารเรียกก็คงต้องไปแต่ที่แน่ตอนแรกข่าวที่ออกมาเนี่ย
ก็คือเหมือนกับทางผู้จัดการของจักรจันทร์เนี่ย
ไม่ใช่ยกผู้จัดการของทางฝั่งคุณนกเนี่ย
คุณเคเป็นคนแจ้งความแล้วก็จะฟ้องทางฝั่งคุณนก
ประมาทเหมือนกัน แต่คนที่ฟ้องคุณนกก็คือคุณเค
แต่เรื่องของนกเนี่ยคือเค เกี่ยวกับเรื่องผัวพันถึงเรื่องทำให้ชื่อเสียง
การเขาเสียหายคือจริงจริงแล้วผู้จัดการของทางคุณนกก็ไม่น่าจะงงนะ
อ่า จริงจริงไม่น่าจะงงเพราะว่ามันก็มีประเด็นอยู่แล้วอะเพราะว่า พอไปลงแบบเนี้ย
แล้วมันก็มีมีเรื่องไปพาดพิงเรื่องของตานไปพาดพิงเรื่องของแบบอะไรต่างนานาเนี่ย
แล้วคุณเคเขาบอกเขาก็เสียหายเรื่องของ ธุรกิจสีเทาเพราะว่าครอบครัวที่บ้านเขา ธุรกิจ
ครอบครัวเขาธุรกิจที่บ้านเขาเนี่ยมันมีมันมีปัญหาเวลาที่แบบมีการแบบติดต่อกับคู่ค้าอะไรอย่างเงี้ย
คู่ค้าก็จะงงว่าเออทำไมมันถึงแบบมีประเด็นเรื่องของสีเทาสีดำเข้ามา
เรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยต้องฟ้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
อ่าเท่านั้นเองแต่ว่าในมุมของคุณนกก็เหมือนแบบก็แสดงสปิริตในการไปขอโทษคุณจักรจันทร์แล้ว
แต่ไม่ขอโทษคุณเค แต่ว่าที่พูดเนี่ยมันมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับคุณจักรจันทร์ที่พูดเนี่ย อืม
มันเกี่ยวกับเค มันเกี่ยวกับเค อืม อืม เพราะถ้าสมมติไปขอโทษเขาก็น่าจะจบใช่ไหมล่ะ
ผมก็ไม่รู้ไงแต่ตอนนี้มันคงไม่จบแล้วแหละ มันเข้าไป ไปแจ้งความแล้วอะ
เหมือนกับที่ผมได้อ่านบทความหนึ่งในทวิตเตอร์คนหนึ่งเขียนมาผมชอบมากเลยนะ
เขาบอกว่าการเป็นเพื่อนกันสมมติว่าพี่เป็นเพื่อนกับรถเมย์อย่างเงี้ย
รถเมย์ไม่ได้รูดซิปกางเกงอะอืม
ความเป็นเพื่อนจะเดินไปกระซิบรถเมย์ รูดซิปหรือจะให้พี่ตะโกนบอก
เออมันต้องรู้ไปค่อยบอกสิ
ถ้าเป็นเพื่อนกันก็กระซิบก็ได้ไม่ต้องตะโกนหรอก เออ เอ้ยเมย์ดูดิ
เนี่ยดูดิไม่ได้รูดซิปอย่างเงี้ยหรอ อันนั้นมันเรียกประจานอะ
ถ้าสมมุติว่าพี่ตะโกนไป มันก็อีกมุมหนึ่งนะ